ที่วารินชำราบที่อุบลราชธานี
คือเมื่อวันอังคารเนี่ยนะชาวบ้านเขาไปรวมตัวกันเป็นร้อยคนเลยค่ะ
ประท้วงขับไล่รักษาการผู้อำนวยการคนนี้
เพราะพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็คือไม่มาทำงานด้วยแหละ
เปิดดูคลิปโป๊แล้วนักเรียนก็เห็นคลิปโป๊ด้วย
รวมถึงยังมีการเอาปืนไปขู่อาจารย์
ที่มีการไปติดตามทวงถามหนี้สิน
ทีนี้ค่ะความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่เลย
ไปที่โรงเรียนบ้านห้วยขยุง
อยู่ในตำบลห้วยขยุงที่อำเภอวารินชำราบอุบลราชธานี
อันนี้เป็นภาพวันอังคารนะคุณผู้ชม
ตอนที่เขามาถือป้ายประท้วงขับไล่
เห็นไหมพวกเราไม่ต้องการคนถ่วงความเจริญของโรงเรียน

แต่ตอนที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถาม
ก็ไปเจอกับนายบริพัฒน์ยุภา
ประธานสภาเทศบาลตำบลห้วยขยุง
ก็บอกนะคะว่าที่ผ่านมามีการทำหนังสือ
ร้องถึงพฤติกรรมของนายภูวนาศอิ่มทรัพย์
รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน
ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

คุณครูที่ไปติดตามทวงถามหนี้สิน
มีการเปิดดูคลิปโป๊ในโรงเรียน
คือร้องเรื่องนี้ไปยังสำนักงานเขต
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่
ให้สอบสวนตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ
คือมีนาคมปีนี้
ทีนี้ทางสำนักงานเขตตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ก็พบมูลความจริง
แต่ไม่ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงนะคะ
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ก็เลยพูดคุยกับนายภูวนาศ
แล้วก็ให้ย้ายออกจากโรงเรียน
แต่ทีนี้นายภูวนาศเขาบอกว่า

แล้วผมก็ไม่ยอมย้ายออกจากโรงเรียน
พอทำอะไรไม่ได้เนี่ยชาวบ้านเขาก็เลยทนไม่ไหว
เลยมาประท้วงแบบนี้นะคะ
ซึ่งนายภูวนาศเนี่ยจากการสอบถามข้อมูล
จากประธานสภาเทศบาล
ก็บอกว่านายภูวนาศมาเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้สักแปดปีแล้ว
จากจะมีพฤติกรรมชักปืนมาขู่คุณครูที่ไปทวงถามหนี้สิน
หรือว่ามีการดูคลิปโป๊แล้ว
ยังเอาเวลาราชการไปทำรถ ไปขับรถแท็กซี่
แล้วก็เคยปลอมลายเซ็นของผอคนเก่า
เพื่อใช้ในการสอบบรรจุตำแหน่งด้วยนะคะ
ฟังเสียงประธานสภาเทศบาลตำบลห้วยขยุงหน่อยค่ะ
ตัวนี้มันมันมีการข่มขู่ครู ครูก็บอกผมเหมือนกัน
วันนั้น อาจารย์ปียลักษณ์ อาจารย์ปียลักษณ์ ยืมเงินอาจารย์ปียลักษณ์
ไม่รู้ว่ายืมเท่าไหร่ประมาณสามหมื่นได้ไหมเนาะนะ
ยืมไปสองปีแกก็เลยไปถามถามสองครั้ง
ทีนี้ไม่รู้มันคิดยังไงแล้วมันล้างปืนเสร็จ
มันเอามาวางไว้หน้าห้อง เด็ก อนุบาล
คลิปโป๊เนี่ยเด็กเด็กเด็กเด็กเด็กนักเรียนเขาบอกเอง
ผู้ปกครองเขายังบอกหลานหนูยังมาบอกหนูเลยว่า
รองผอดูแต่หนังโป๊ แล้วก็เรียกเด็กนักเรียนขึ้นไปดูด้วย
คุณผู้ชมประเด็นนี้เนี่ยนะคะผู้ปกครองเด็กเขาก็บอกนะ
เคยมารับทั้งลูกชายลูกสาวเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้
แต่พอมาถึงเอ๊ะลูกอยู่ไหนไม่เห็นลูกแล้วลูกก็วิ่งลงมา
ทีนี้ผู้ปกครองก็เลยถามไปไหนมาลูก
ลูกบอกว่ารองผอเรียกให้ขึ้นไปดูหนังโป๊บนห้อง
ทีนี้แม่ก็เลยบอกลูกเลยบอกว่าไม่เอาแล้ว
รอบหน้าห้ามขึ้นไปอีกแล้วเพราะว่ากลัวว่าลูกจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่าคุณแม่เองก็รู้พฤติกรรมเกี่ยวกับนายภูวนาศ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่านายภูวนาศจะต้องออกจากพื้นที่
ถ้าเกิดไม่ย้ายคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะย้ายลูก

เราก็มาดูฝากฝั่งของผู้ที่ถูกกล่าวหากันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชม นายภูวนาถเขาได้เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเรื่องที่ชาวบ้านกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ผมยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เพราะว่าทางสำนักงานเขตการศึกษา
เขาก็มีการตรวจสอบตามที่ชาวบ้านร้องมาแล้ว

ส่วนเรื่องของการนำปืนไปข่มขู่คุณครูคนอื่น
ที่มาติดตามทวงถามหนี้สินเรื่องนี้ก็ไม่เป็นจริงเหมือนกัน
ถ้าเกิดทำจริงเนี่ยก็คงถูกตำรวจจับไปแล้ว
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเอ๊ะมีการเปิดคลิปโป๊
แล้วก็เรียกนักเรียนขึ้นไปบนห้องให้นักเรียนดู
อันนี้เนี่ยนะคะนายภูวนาถบอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เอาเดี๋ยวไปฟังเสียงรักษาการผอที่ถูกกล่าวหาคนนี้หน่อยนะคะ
สมัยก่อนผมมีปืนจริงอยู่
แต่ผมไม่เคยเอามาไปขู่ใครหรอกครับ
ถ้ากระทำได้ขนาดนั้นครูตำรวจสถานีตำรวจอยู่ข้างหน้าเลยครับ
ถ้าเอาปืนมาขนาดนั้นผมออกแล้วครับแจ้งความจับผมเลยเข้าคุกเลยนะครับ

จะเอาปืนมาขู่ใครมันเป็นการใส่ความอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ
เอามาวางโชว์ไว้หน้าห้องเรียนอย่างนี้เด็กนักเรียนก็เห็นครูผู้หญิงก็เห็น
ตรงนี้เป็นการใส่ความครับไม่มีไม่เคยกระทำ
แล้วเรื่องคลิปโป๊คลิปโป๊ครับผม
คลิปโป๊เนี่ย มันเป็นการเข้าใจผิด

เข้าใจผิดก็คือวันหนึ่ง
เด็กนักเรียนชั้นปสามเนี่ยคุณครูให้ไปค้นในคอมพิวเตอร์
ค้นเรื่องนี้มาแล้วเขียนมาให้ครูมาส่งครู
วันนั้นห้องคอมพิวเตอร์ครูไม่อยู่เลยไม่สามารถเปิดได้
เราเป็นผู้บริหารแล้วแก้ปัญหาเราทำไง
ผมก็เลยสละตัวเองให้เด็กนักเรียนไปใช้คอมตัวเอง
ใช้คอมผมตอนนี้มันมีเด็กคนนึงซึ่งเขาบ้านเขามีคอม
พ่อเขาเคยเปิดให้ดูเขาก็ไปเปิดเพลง
เพลงมันจะมีรีวิวจะมีผู้หญิงเดินใช่ไหมครับ
ผู้หญิงใส่ ชุดว่ายน้ำนะครับ
มันไม่ใช่ไอ้หนังโป๊นะครับ
แต่เนี่ยไอ้คนที่จะใส่ความก็เลยไปใส่ความเราว่าดูหนังโป๊
คอมทุกตัวมีหมดเลยครับเปิดเพลงพีวี

นี่ค่ะ ทางด้านรักษาการผอชี้แจงทีละประเด็น
ตามที่นักข่าวเราถามแบบนี้เนี่ยนะคะครับ
เรื่องที่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเรื่องที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย
หลังจากนี้จะเอาผิดด้วยการฟ้องกลับคนที่มากล่าวหา
ทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียง
ก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะฟ้องร้องต่อนะคะ ครับ